ต่อกันที่อีกหนึ่งสาวสวยแล้วกันน้ำชาชีระนัทค่ะเธอคนนี้
เขาบอกว่ายอมรับนะว่าตอนนี้เนี่ยห่างกับหวานใจไฮโซของเขาเหมือนกัน
แต่ก็ยังเรียกเต็มปากเต็มคำว่าใช้สถานะแฟนเหมือนเดิมนะคะ

เดี๋ยวเราไปติดตามกันดูสาเหตุมันเป็นเพราะอะไร
งงไหมทิ้งระยะห่างแต่ยังเรียกว่าแฟนได้เต็มปากเต็มคำ
นักร้องนักแสดงสาวน้ำชาชีระนัทนะคะ
เปิดใจยอมรับว่าตอนนี้ความสัมพันธ์กับหวานใจไฮโซโพกเนี่ยมีระยะห่างมากขึ้นซะแล้ว
ซึ่งเหตุผลหลักเป็นเพราะเวลาอีกแล้วค่ะคุณ
เวลาในการทำงานมันไม่ค่อยตรงกัน
แต่ยังพอมีช่วงเวลาว่างให้ได้พูดคุยสารทุกข์สุขดิบกันบ้างประปรายนะจ๊ะ
โดยยืนยันว่ายังคงใช้สถานะแฟนได้อย่างเต็มปาก
แม้ดิกรีความหวานจะไม่ค่อยเต็มประหลอดเหมือนเดิมก็ตาม
ก่อนจะยอมรับว่าส่วนตัวรู้สึกกังวลกับอาถรรพ์รักสองปี
เนื่องจากว่าประสบการณ์ความรักครั้งที่ผ่านมาเจ้าตัวมักจะต้องเหยียบเบรก
ในช่วงเวลาเดียวกันพอดิบพอดีไง

เพราะว่าชาแบบโหมงานค่อนข้างหนักมาก

ต้องวัดกันด้วยความเข้าใจแล้วล่ะตอนนี้ค่ะ
ปัญหาสะสมมันเป็นปัญหาที่แก้ไม่ได้
ต้องเข้าใจต้องเข้าใจเลยอันนี้
แบบว่าแบบว่าว่าจะทำงานแบบนี้อะค่ะ

ต้องลดความคาดหวังอะไรลงไป
ที่แบบที่ถึงจะอยู่ด้วยกันได้อะค่ะ

ที่ชาที่ที่มันเกิดขึ้น
เพิ่งมารู้ตัวเวลาที่เราคิดกลับไป

เราต้องดูแลจิตใจตัวเองให้แข็งแรงมาก

น้ำชาใช้คำว่าต้องแหกแพทเทิร์นนี้ออกไปให้ได้
เป็นกำลังใจให้ขอให้ผ่านไปได้
เชื่อว่าน้ำชาไม่ค่อยได้เจอแฟนจริง
เพราะอะไรเมื่อวานนี้อยู่กับคุณดิวอริสรา

หรือสายตรงหาน้ำชาดี